ไม่รู้ว่ายังไงงวดที่ผ่านมานี่พลาดท่าหรือเปล่า

ล่าสุดเดินทางไปทำงานที่จังหวัดเชียงใหม่ก็โชว์เลยจ้าแผงลอตเตอรี่ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเหมามาหมดแผงหรือเปล่านะพี่มนต์สิทธิ์แต่ว่าเขาเขียนแคปชั่นแบบนี้บอกว่าคน
คุณผู้ชมก็ส่องดูกันเอาเองก็แล้วกันนะจ๊ะ

ท่านชอบเลขไหนก็ไปหาซื้อได้
พร้อมย้ำทิ้งท้ายเหมือนเดิมว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการซื้อ
ขอให้เฮ่งและโชคดีกันทุกคนนะครับ
ซึ่งก็มีแฟนคลับนะคะคอมเมนต์ถามว่าซื้อหมดแผงเลยบ่อาย
พร้อมกับบอกว่างวดนี้ขอให้ถูกเด้ออายเด้อ
วันที่ สิบหก มิถุนายนนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพี่มนต์สิทธิ์นั้น
จะได้โชคได้ลาบหรือเปล่าได้เยอะขนาดไหนนะคะบอกไม่ได้รอลุ้นพร้อมกันจ้า
ดวงใครดวงมันนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วง